ซื้อเป็นเงินเป็นทองก็เงินฉันไม่มีราคาหรือฉันว่าอย่างนี้นะ ฉันซื้อตั้งห้าหมื่นหกหมื่นเงินห้าหมื่นหกหมื่นก็ไม่ได้ใช่น้อยนะ ไม่โอนค่ะเขาก็พูดปากเปล่าว่าให้

ปัจจุบันที่ มันเปลี่ยนมือ จากอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เขาเคยบอกว่าอะมาซื้อที่มาอยู่ตรงนี้กัน เดี๋ยวจะโอนโฉนดให้ ถึงเวลาไม่มีการโอนให้สักทีผ่านมาสี่สิบห้าสิบปี ที่ตรงนี้ถูกเอาไปกู้แบงก์ก็มีถูกเอาไปจำนองกับนายทุนก็มีแล้วมันหลุดพอมันหลุดปุ๊บ แน่นอนว่าเจ้าของใหม่เขาก็ต้องมา ทวงที่ตรงนี้มาไล่ที่จากชาวบ้าน นี่ฮะวันนี้
การกระทรวงยุติธรรมด้วยท่านสมศักดิ์เทพสุทิน นี่ก็ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ตกลงแล้วมันยังไงกันแน่นะครับอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ
หลายท่านเลยนะครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันนะฮะเกี่ยว
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีคุณอมรชัยคุณอมรชัยบอกว่าตัวเอง
ถือว่าเป็นผู้เสียหายเพราะ ไปถ่ายที่มาแต่ถึงเวลาแบงค์บอก
ไปทำอะไรต่อไม่ได้นะยังมีสินทรัพย์มีบ้านของชาวบ้านอยู่
ในพื้นที่ มีชาวบ้าน อีกสิบกว่าครัวเรือน ที่บอกตอนนี้เป็นผู้
เสียหายเหมือนกันไม่รู้ชะตากรรมจะเป็นยังไงซื้อที่มาตั้งแต่
อ้อนแต่ออกแต่ปัจจุบันนี้โฉนดยังไม่ได้และจะถูกไล่ที่ และ
แน่นอนนะครับท่านที่เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคุณกันจอมพลังครับ สวัสดี
สวัสดีท่านธนกิจสวัสดีคุณการจอมพลังครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะฮะเดี๋ยวผม
ออนุญาตค่อยแนะนำตรงนี้นะครับ พี่อมรชัย พี่อมรชัยนี่จะถือว่าเป็นคนต้นเรื่องก็ได้นะ ครับผม
น่าจะใช่ครับ ถ้าไม่มาเจอตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องตรงนี้เกิดขึ้น
ใช่ครับ ที่เหลือก็คือลุงป้าน้าอาทั้งหลายนะฮะคนเฒ่าคนแก่ในในหมู่บ้าน นะ หมู่บ้าน ครับ
ลูกหลานก็ไปทำมาหากินที่อื่นกันใช่ไหมเราก็อยู่ที่บ้านกัน
ซึ่งณขณะนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ อะ เดี๋ยวแนะนำทีละท่านนะครับ
คุณป้าอะไรนะ ป้าอรสานะครับ ป้าสุวิมล อรสาอานา ค่ะสุวิมลค่ะ ราตรีค่ะหาพันนาค่ะ อินทานามวัง อินทา ป้าราตรี อะไรนะ ป้าอินทานะครับ
ป้ารัชนีคุณลุงฮะ คุณลุงอูอ้าว เอาละ
ผม ไล่ให้อย่างนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ไปต่อด้วยความรวดเร็วนะครับ
เพราะว่าข้อกฎหมายเยอะเลยคุณกันบอกท่านธนกิจบอกใช่ไหมครับ
คือบ้านดอนจันทร์ที่ตะบนท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
ย้อนไปเนี่ยต้องตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าตามที่ชาวบ้านเหล่านี้บอกนะ
ในฐานะผู้เสียหายนะฮะในอีกมุมนึงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังทางอีกฝั่งหนึ่ง
เขาถูกกล่าวหาพาดพิงด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าต่อสายโทรศัพท์ได้แล้ว
อยากจะชี้แจงอะไรผมก็ยินดีนะฮะรายการเราก็ยินดีจะได้พูดคุยกัน
สองพันสิบห้าเนี่ยมีอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับ
เขาก็ มีที่ดินค่ะอ่าก็ให้ชาวบ้านเนี่ย
เขาทำไมเขาชวนมาซื้อกันเลยหรือว่ายังไง เขาชวนมาอยู่แล้ว
ชวน ตกตะกอนชาวบ้านอยู่ตามไร่ตามนา อ่า
ทีนี้เขาชวนมาอยู่ที่ของเขาอืมเขาว่าเขาจะตั้งเป็น
ตั้งเป็นหมู่บ้านแล้วเขาก็อยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน จะได้ยกขึ้นเป็นหมู่บ้าน
ค่ะมาอยู่เขามีที่ของเขาอยู่ค่ะอ่าก็ก็ชวนมาค่ะ
เอาให้ชัดนะป้าชวนมาอยู่หรือชวนมาซื้อ ชวน ชวนชวนมาอยู่แต่แก
แกน่ะ ให้ให้อยู่ ให้อยู่แต่ไม่ให้อยู่ฟรีแต่ ขอเงินไร่ละ
สองร้อยตอนนั้นตอนเข้ามาอยู่ที่แรกจริงจริงอะ แล้วได้คนละกี่ไร่ฮะ
คนเขาให้คนละสองไร่ คนละสองไร่ แล้วแล้วยังไงมีจ่ายเงินค่าที่
คนละสองร้อย ได้คนละสองไร่ คนละคนไร่ละสองร้อยสองไร่ละสี่ร้อย
บางคนก็ห้าร้อยสองไร่อะ แล้วมีหลักฐานมีอะไรหรือเขาบอกว่ายังไง
โฉนงโฉนดอะไรยังไงมันเป็นที่อะไร แต่ก่อนมันเป็นที่ ที่นสสามคุดดำ
อืม พุทธดำของเขาอะ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรอกมาซื้อกันนั่น
พวกชาวบ้านเขามาซื้อนะยังไม่รู้ว่าเป็นนสสาม
เป็นอะไรยังไม่ทราบเพราะว่าอะไรมาถางเอาป่าเอาดอนมาอยู่ก็อยู่กันเรื่อยมา
ค่ะอยู่กันเรื่อยมาอ่านี่ฮะคือคือณวันนี้ที่ไปที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ย
มีอยู่สิบหกครอบครัวใช่ไหมไม่ใช่สิบเจ็ดนะสิบหกนะครับอ่า
สิบหกครอบครัวนะครับ บวกกับหนึ่งคุณอมรชัยนะฮะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ปัญหาก็คืออย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
คือมันยังไม่มีการโอนที่กันนะไม่ว่าจะเป็นที่อะไรก็แล้วแต่
ยังไม่มีการโอนมาเป็นชื่อเนี่ยไม่ไม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ซื้อกันไล่กันมานะบางคนก็ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าใช่ไหม
บางคนก็ไล่ไล่กันมาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย ที่ตรงนี้ที่ยังไม่ได้โอนเนี่ย
ทางอดีตผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งชื่อเนี่ยเหมือนกับไปอยู่รุ่นลูกของเขาแล้ว
ใช่ไหมที่น่ะนะ ไปจำนองแบงค์ก็มี อ่าไปจำนองในทุนก็มีค่ะ
แล้วเขาก็ หลุดจำนอง พอหลุดจำนองเขาก็มาที่บ้านพวกเราใช่ไหม
มาอยู่เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันเขาก็มาหมายหมายถึงเจ้าของใหม่เจ้าของใหม่
เจ้าของใหม่เขาก็มาแล้วใช่ไหม มา มาของของป้านี่มาแล้ว ป้ามาแล้ว
ค่ะมาแล้วเขาเขาก็ให้ผ่อนอ่าถ้าอยากได้บ้านแล้วก็ที่ดินอยู่อะครับ
ไปผ่อนไปผ่อนกับหนูนะ หนูอยู่พี่บูล ชื่อร้านอย่างงู้นอย่างนี้แกก็ อืม อืม
ว่าไปนะ อ่าเดี๋ยวนะครับนี่มีแผนผังนะครับผมขออนุญาตปิดตรงนี้หน่อย
มันจะมีเบอร์โทรขอขอบคุณครับพี่ครับนี่ฮะเนี่ยเป็นล็อกล็อกเฉพาะผู้ที่มานะ
สิบสิบหกครอบครัวครับความจริงมีเยอะกว่านี้หรือเปล่ามีเยอะกว่านี้
เท่าไหร่ ก็น่าจะครึ่งหมู่บ้านครับ ครึ่งหมู่บ้านก็
หรืออาจจะเกือบเกือบเกือบทั้งหมู่บ้านวะสามสิบสี่สิบสามสิบสามสิบสองครอบครัว
อ่าป้าอรสาอยู่หลังเบอร์สิบสามนะ ใช่ไหม อ่าเบอร์สิบสามตรงสีฟ้าตรงนี้นะฮะ ใช่ครับ
คือตอนเนี้ยที่เนี่ยมันหลุดเป็นชื่อคนอื่นไปแล้วไม่ใช่ชื่อของอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ ที่เรามาอยู่ ค่ะ
ชวนกันมาอยู่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแล้วเขามาบอกว่าเขาเอามาจำนำไว้เจ็ดหมื่น
ค่ะ ถ้าอยากอยู่ต่อ ค่ะ อยากได้ที่เป็นของตัวเอง ใช่ ต้องให้เขาเท่าไหร่
แสนห้าค่ะ แสนห้า อ่านี่นะแสนห้านะครับ ที่เหลือสีเหลืองเหลืองนี่
คือของพี่ อมรชัย ครับพี่ สีเหลืองเหลืองตรงนี้นะครับ
ครับที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่อมรชัยเป็นคนต้นเรื่อง
เพราะพี่อมรชัยเป็นยังไงฮะลองเล่าให้ฟังหน่อย คือตั้งแต่ เริ่มต้นอะ
อืมอ่าก็มีเด็กฝึกงานมาฝึกงานกับผมนะแล้วก็พอฝึกงานไป
เขาก็เล่าเรื่องความทุกข์ของเขาอืมว่าเขามีที่มรดกที่พ่อเขาไป
จำนองไว้ที่ธนาคารนะ ช่วยไปถ่ายให้หนูหน่อยไหมอะไร
ผมก็การที่จะทำธุรกิจอะไรทุกอย่างก็ต้องคิดก่อน แล้วถ้าเกิดเฮียไปถ่ายมาให้เนี่ย
แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนมามาคืนเฮียหรือผมก็เลยว่าเขาก็บอกไม่มี
ผมก็เลยคิดในว่าเอางี้ละกันถ้าเกิดเฮียไปถ่ายมาก็ต้องมาเป็นชื่อเฮีย
แล้วก็เฮียจะไปเข้าธนาคารให้เอามาคืนเฮียแล้วส่วนที่เหลือถ้ามันประเมินได้เท่าไหร่
ก็ค่อยเอาไปให้หนูว่าเอาเงินตัวเนี้ยมาซื้อหุ้นบริษัทอ่า
ซื้อหุ้นร้านทองผมเพื่อให้เขามีปันผลเพื่อไปจ่ายค่าธนาคาร อืม
โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนอะไรนะฮะบางทีอาจจะมีเหลือกำไรจากการปันผล
ก็มีบางทีอาจไม่เหลือก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเขาได้ที่เปล่า
ไปภายในสี่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณเนี้ยอืมแต่พอเราตกลงกันเสร็จปุ๊บ
เราก็ให้ธนาคารไปประเมินใช่ไหมฮะธนาคารก็แจ้งว่ามันประเมินไม่ผ่าน
เพราะว่ามันมีที่ มันมีที่มีบ้านบ้านคนอื่นอยู่ พี่พี่อมรชัยได้ไปดูที่ไหมเคย
ไม่ครับ ไม่ได้สนใจเลยครับแบบว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ไม่เคยไปที่บ้านดอน
เพราะผมก็ช่วยอะไรช่วย อ่าฝึกงานผมได้ประมาณเดือน เขามาฝึกงานกับเฮียนานหรือยัง
เดือนหนึ่งครับ อุ้ยแล้วพอเขามาชวนว่าเฮีย ที่ที่ดินที่บ้านหนูจะหลุดจำนองแบงค์
เฮียช่วยไปเอาคืนให้หน่อยคือก็ ก็ช่วยโดยโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ไม่ไปดูที่เพราะว่าไปสร้างบ้านให้เด็กกำพาก็สร้างมาแล้วนะ
เท่าไหร่เราไปเราไปถ่ายแบงค์เท่าไหร่นะอ่าร้านผมถ่ายแบงค์ที่ประมาณเก้าแสนเจ็ดครับ
แล้วมีการเขาเรียกโอนทางธุรกิจทำธุรกิจมันก็แพงหน่อย
ก็สามแสนกว่า รวมแล้วก็ ล้าน ล้านสามเกือบล้านสี่ ล้านสามเกือบ
ใช่ครับ อ่าฮะ เรียบร้อย โอนเรียบร้อย ไถ่แบงค์เรียบร้อย
ชื่อชื่อตรงนี้เนี่ยจากชื่อของ อดีตผู้ใหญ่บ้าน นายศรีจันทร์ครับ
อดีตนายศรีจันทร์ ใช่ครับ ใช่ครับอดีตผู้ใหญ่บ้าน ต้นต้นทางเลยนะฮะ
แต่แต่อ้อนแต่ออกเลยครับเปลี่ยนมาเป็นชื่อของผมอมรชัยครับ
คุณอมรชัยแล้ว เราใช่ครับแล้วผมก็เกรงว่ามันมันที่มันสูง
ก็เลยเกรงใจว่าเราจะเอาที่เขาผมก็เลยเอาหลานสาวที่เป็นเด็กฝึกงานมาเข้าชื่อผมด้วย
เข้าเข้าคู่กันในในโฉนดผืนนี้นะฮะชื่อชื่อเป็นเจ้าของชื่อร่วมเจ้าของโฉนด
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็กะว่าจะเอาที่เนี่ย ไปกู้แบงค์ต่อ ครับ ใช่ครับ
แล้วไอ้ส่วนต่างที่กู้ได้มากู้เพิ่มเนี่ย ล้านสี่ก็คืนคุณอมรชัยมา ครับ ใช่ครับ
ที่เหลือหลานของอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เป็นชื่อเจ้าของโฉนดรู้จะเอาอะไรก็เอาไป
ครับก็จะเอาไปเพียงแต่ผมจะกำหนดว่าเอาแค่นี้นะไปซื้อหุ้นผมอ่า
ไม่ใช่ว่าให้เขาเอาเอาเงินทั้งหมดแล้วเอาไปใช้เอง แล้วแล้วตั้งใจว่าสุดท้ายปลายทางถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆจะโอนชื่อเป็นของเขาทั้งหมดไปเลยไหม ใช่ครับ
ก็คือ จริงจริงผมก็ไม่ไม่ไม่อยากไปเอาที่เขาอะ ก็จะได้ตัดกันเลยจบไปเลย
เพราะที่มันก็ไม่ทำหมายถึงว่าที่มันอยู่ทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำธุรกิจไม่ได้
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือพอจะทำสเต็ปเนี้ย จะเอาที่ไปเข้าแบงค์อีกรอบหนึ่ง ครับ ครับ
เขาบอกเข้าไม่ได้อืมครับเพราะมีมันมีชาวบ้านอยู่มีสินทรัพย์มีบ้านชาวบ้านอยู่
มีนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ที่ดินเปล่าอะไรพวกนี้ครับแล้วมันมันมีที่อ่าตรงกลางเป็นไข่ดาว
แล้วไม่มีทางสาธารณะ ธนาคารก็แย้งกลับมาผมก็แจ้งทางเขาไปแล้วอืม
ว่าไปแก้ไขนะแต่เรื่องชาวบ้านไม่ใช่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องเขาบอกผมแบบนี้
ใช่ไหมจนสุดท้ายเขาทำไม่ได้เขาเลยทำสัญญาเอาเงินมาคืนผมอืม
ว่าสามเดือนภายในสามเดือนจะเอาเงินมาคืนผมถ้าคืนผมไม่ได้ก็จะแบ่งอ่าแบ่ง
แยกที่ดินตามราคาประเมินของที่ดินให้ผมพอครบสัญญาสามเดือนแล้วก็ไม่
ไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นไม่ได้เงินแล้วก็ไม่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นก็
บอกว่าสุดท้ายก็บอกอยากได้ก็ไปฟ้องเอา ไม่ครับ พี่ก็ไม่ได้แบ่งให้
ผมก็เลยผมก็เลยให้ลูกน้องเข้าไปดูที่จริงจริงอะเป็นยังไงที่ผมเอาเอา
เอาป้ายเอาอะไรไปติดเอาเชือกไปขึงกันนั้นก็ยังไม่ได้ไปดูเอง
ลูกน้องไปดู ไม่ครับไม่ไปดูก็ไปดูเสร็จปุ๊บถึงรู้
ถึงรู้ว่าชาวบ้านก็ซื้อกับอดีตผู้ใหญ่บ้านไปแล้วทั้งหมดอะ
ผมก็เลยเห็นก็บางคนก็กลัวผมจะไปยึดใช่ไหมก็ร้องไห้มั่งนู่นนี่มา
ผมว่าโอ้ตายหาแล้วเป็นไงคราวนี้ ในบ้านหลังไหนที่ลูกน้องของเฮียมรชัย
เอาป้ายไปติดอะไรนะที่ดิน คุณแม่สุคนเหรอ ไม่มันเป็นที่ทุ่งนา ที่ทุ่งนา
คือเราเราไม่ได้ไปปิดของชาวบ้าน เอาเอาป้ายไปเตือนเขา แต่ว่าเอาป้ายไปเอาป้ายไป
เฉยไปไปขู่เขา อ่า วันนั้นเห็นป้ายไหม มียังอยู่ไปก็ยังอยู่
ไม่อยู่ครับพอเห็นตอนแรกเป็นยังไงบ้าง โอ้ก็ตกใจเลยนะ
ชาวบ้านตกใจ ผมก็ตกใจอยู่ดีๆอะไรเนี่ย เขาป้ายเขาเขียนว่ายังไงคุณคุณป้า
ก็บอกว่าที่ดินนี้ก็เป็นของอมรชัยไม่ใช่ว่าเป็นของพ่อยายจันทร์แล้วทีนี้
มันเป็นชื่อสองชื่อมีอมรชัยกับพิทยาพร
ทีนี้คุณอมรชัยทีแรกก็ตั้งใจว่าสงสัยก็คงจะต้องขอที่คืนกันละอะไรอย่างนี้
ก็คงต้องฟ้องแบ่งแยก พอมาดูเรื่องของชาวบ้านแล้วอ้าวตายแล้ว
เจออย่างนี้ไล่ไม่ลง ก็สงสาร
ทำอะไรไม่ลงเพราะว่าชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่า
เป็นคดีแพ่งไปฟ้องเอา อะไรหลายหลายอย่างก็ผมก็ถามว่าไปฟ้องเอาเนี่ย
ห่างจากถนนใหญ่ก็ห้าหกโลใช่ไหมแล้วก็แก่
ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมแล้วด้วยใช่ไหมฮะ ไปจังหวัด ไปหมดแล้วค่ะ

คุยกับลูกหลานลูกว่าไงบ้าง

แหละแม่ว่าอย่างนี้นะพวกหลานนะทีนี้แหละแม่มันจะได้กั้งร่มใหญ่นะครับ

เหมือนผู้ประสบภัยอย่างนั้นเลย นั่นแหละ

ถนนก็เป็นถนนของเทศบาล
ตื่นเช้ามาเขาก็จะไล่แม่ว่าอย่างนี้

พวกเด็กมันก็ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน
ทีนี้ว่า ไม่มีที่อยู่แล้วว่าอย่างนี้แล้ว

ขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังด้วย
วันนี้ก็ไปที่กระทรวงยุติธรรม

เดี๋ยวมาฟังหน่อยว่าตกลงแล้วจะช่วยกันยังไงได้บ้าง

ที่มันจะแบ่งเป็นเป็นสองส่วนละหลักนะ

ยังเป็นชื่อของอดีตผู้ใหญ่บ้านเขาอยู่
สอง ไปกู้แบงค์ แล้วก็หลุดแบงค์ไปเป็นชื่ออ่าอย่างคุณอมรชัย

ทีนี้จะทำยังไงนะฮะพักกันครู่เดียวฮะอีกสักครู่กลับมาครับ

ทุกข์ของชาวบ้านบ้านดอนจันทะบนท่าช้าง
อำเภอสว่างวีรวงจังหวัดอุบลรัชธานี

พศนะฮะอยู่กันเรื่อยมา

ธนกฤษแล้วก็คุณกันเนี่ยเอ๊ะเรา

เราได้ได้ตกลงกันว่า

น้ำก็ยังไม่มีไฟก็ยังไม่สว่าง

อย่างนั้นนะเพราะว่ามันเป็น

สร้างอะไรขึ้นก็มีบ้านเลขที่

เอาแล้วตอนที่ตกลงกันครั้งแรกที่มาอยู่

ต่อจากพ่อค่ะอ๋อรุ่นพ่อไปอีก

ระหว่างทางเนี่ยสี่สิบห้าสิบปีไม่เคยไปทวง
โฉนดอะไรยังไงอะ กว้างอยู่

อยู่ไปอย่างนั้นแหละไม่มีใครมาเอาหรอก

อนาจจริงคือชาวบ้านเนี่ยนะครับ
นะก่อนที่เขาจะเดินทางมาที่กรุงเทพเนี่ย

ไปขอความช่วยเหลือมาหมดแล้วเมื่อกี้ทุกคนได้ฟัง
ไหมว่ายายเนี่ย จะมากางเต็นท์นอนอยู่ข้างถนนนึกสภาพดิ
ครับชาวบ้าน สามสิบยี่สิบ ครัวเรือนออกมานอนข้างถนน หน่วยงานในท้อง
ที่ท่านทำอะไรอยู่ต้องให้เขาเดินทางจากอุบลมากรุงเทพเพื่อ
ขอความช่วยเหลือที่กรุงเทพ อนาถมากผมบอกเลยพวกท่าน
เนี่ยเอาแม้กระทั่งนะช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วนักการเมือง
ท้องถิ่นเนี่ยท่านเนี่ยทุกคนมีบ้านเลขที่เข้าไปยกมือ
ไหว้ขอคะแนนเสียงจากพวกเขาได้เวลาที่เขามีปัญหาเนี่ย ท่าน
ช่วยอะไรเขาบ้าง ท่านมาขอแต่คะแนนเสียงเขาท่านช่วยอะไร
เขาบ้างเนี่ยเขาไปร้องมาหมดแล้วนะเนี่ยเขาไปร้องมาหมด
แล้วแล้วไปในส่วนที่หน่วยงานเนี่ยไปอบตไปขอความช่วย
เหลือบอกว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลถามว่าเฮ้ยชาวบ้านเดือดร้อนกันเนี่ย
เป็นร้อยคนน่ะ หน้าที่ของท่านเปล่าที่ท่านจะต้องมาช่วยเหลือ ไปตำรวจ
ด้วยใช่ไหม ไปฟ้องแพ่ง ไปเจ้าที่ตำรวจก็เหมือนกัน ผมบอกเลยนะถ้าผมเป็น
งานท้องที่ส่วนตัวผมนะผมโคตรอายเลยจริงๆให้ชาวบ้านเดิน
ทางมาเนี่ยนี่ที่ท่านเห็นอยู่แค่นี้นี่แค่เข้ามาในสตูได้นะ
อยู่ข้างล่างอีกพืบมายี่สิบสามสิบคนอะ อยู่ตรงนู้นอีกข้างข้างนู้นอีก
อายไหมครับอุบลราชธานีพวกท่านทำอะไรอยู่เนี่ยวันนี้ผมก็เลยพาชาวบ้านนะครับ
มาขอความช่วยเหลือกับท่านเลขารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านธนกิจจิตอารีรัตน์ อืม
วันนี้ผมบอกเลยนะมาเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างผมบอกเลยเป็นรูปเป็นร่างกว่าการที่เขาไปวนอยู่ที่อุบลน่ะตั้งนาน
นะท่านทำงานอะไรคุ้มกับภาษีที่ท่านกินหน่อยสิครับนะขอพูดแทนชาวบ้านหน่อย
อ่าแต่ทีนี้ในในข้อกฎหมายถ้าเราในหลักการในข้อกฎหมายอะมัน อ่า
มันจะเป็นไปได้ไหมครับมันยังไงดี มันดูจากตรงไหนดี คือ
คือผมอธิบายภาพภาพให้เห็นก่อนนะครับเบื้องต้นว่าเอ่อ
มันมีตั้งแต่เรื่องที่ดินที่เป็นที่ดินเปล่า นะครับแล้วก็เอ่อ ครับ
ถึงมามีการออกโฉนดนะครับถึงจะมามีเรื่องการนำไปจำนอง
นะครับแล้วก็มีการซื้อขายต่อในทุนที่พูดถึงนี่นี่นี่
ดังนั้นพอวันนี้ชาวบ้านเนี่ยมาร้องท่านท่านรัฐมนตรี ครับ
สมศักดิ์เทพสุธินนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ
เราจะลื้อเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่เลย หรือกลับไปต้นขั้วเลยว่าตอนที่มี
ครอบครองที่ดินเดิมเนี่ยที่ดินเป็นที่ดินของใคร
ถ้าเป็นที่ดินลกล้างและเป็นที่ดินของหน่วยงานของรัฐ
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้ให้ท่านรองอธิบดี ร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูล
ครับ นะครับเป็นหัวหน้าทีมในการที่เดี๋ยวจะลงพื้นที่ละ
นะครับเพราะวันนี้พอมาร้องกระทรวงเราจะเราจะลื้อกลับไปดูของเก่าว่ามันคืออะไร
เพราะถามว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้ามองในมุมของความเป็นคดี
คดีแพ่งนะครับมันก็มองในลักษณะอย่างนั้นได้ ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของสัญญาซื้อขายต้องเรียนคุณคุณภาคภูมิแล้วก็ทางผู้เสียหายได้รับทราบในมุมหนึ่งซะก่อนว่า
กรณีที่ดินปากเปล่าถ้าทำสัญญาอย่างเงี้ยนะครับในกฎหมายของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับ
มันมันถือเป็นโมคะเลย มันขาดเลยครับอันนี้มันเป็นอย่างนั้น
แต่ทีนี้ประเด็นที่ตอนที่ไปออกโฉนด มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของ ครับ
การครอบครองปรปักษ์ อยู่มาสงบเปิดเผยสิบปีนะครับ
คำร้องขอครอบครองปรปักนั่นก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราจะต้องดูเรื่องข้อกฎหมาย
ครับนะครับส่วนประเด็นเรื่องของการที่นำไปซื้อขายโดยสุจริต
หรือไม่สุจริตเนี่ยเดี๋ยวให้ ดี เอส ไอ ทำเป็นลักษณะของแผนประทุษกรรม
เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า ก็ต้องดูสิฮะว่า ยังไงฮะแผนประทุศกรรม
เจตนาในการที่ ทำอย่างนี้เนี่ยนะครับ ประชาชนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้กฎหมาย ทำตามที่เขาบอกกล่าวมา อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ครับ
ผมถึงบอกว่าจำเป็นที่จะต้องลื้อเรื่องราวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ว่าที่อยู่กันมาเป็นอย่างไร มีอย่างไร ดังนั้นเนี่ยอย่างนี้นะครับ ครับ
สมมุตินะครับ ถ้ามันเป็นคดีแพ่งก็มุมหนึ่งก็ก็สามารถที่จะมองได้ ครับ
แต่ในมุมอาญาเราก็ทิ้งไม่ได้ นั่นหมายความว่าถ้ารู้ว่าเป็นลักษณะของการฉ้อโกง
และเป็นการช่อกงประชาชนต้องมีคนรับผิด ถ้าถ้าเกิดว่าในมุมของ อดีตผู้ใหญ่บ้าน
หรือจะเป็นรุ่นลูกเขาก็แล้วแต่ถ้าในมุมของเขานะถ้าเขาบอกว่าอ้าว
ก็ไม่รู้ว่าก็ที่ดินเนี่ยเขาออกโฉนดเป็นชื่อให้ผมแล้วอะ ครับ
แล้วอยู่ดีผ่านมาสี่สิบห้าสิบปี ท่านจะมาไล่รื้อย้อนหลังไปถึงตอนนู้น
แล้วบอกที่เป็นโมคะทั้งหมดอย่างนี้ มันจะเป็นธรรมกับผมหรือเปล่าอย่างนี้
สิครับว่า ท่านผู้ใหญ่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าที่ดินอันเนี้ยนะครับ
ตั้งแต่รุ่นก่อน เป็นคนเชิญให้ผู้ให้ชาวบ้านมาอยู่ด้วย ครับ
ใช่ไหมที่ที่คุณป้าบอกใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ารู้ไหมตั้งแต่ต้น
รู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าที่ดินตรงนี้จะต้องดำเนินการอย่างไร
อืมแต่ผมบอกว่าไม่เป็นไร ผมถึงบอกว่าต้องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
ครับเดี๋ยวให้เขาไปดูเรื่องของภาษากฎหมายอะไรชื่อเขาใช้คำว่าแผนประทุษกรรม
แต่ไม่ได้หมายความว่าใครทำผิดหรือถูกเราต้องลื้อในสาระบบเดิม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าการเข้าไปครอบครองที่ดินเปล่าเนี่ย
เป็นการครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอืม
จะลื้อหรือไม่ลื้อนะครับเรื่องนี้มีเวลามาคุยกันสิ
ไกลเกลี่ย ว่าที่ดินอย่างนี้จะช่วยเหลือชาวบ้านเขาได้อย่างไร อืม
เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนเอาละครับสิ่งหนึ่งที่ผมต้องชื่นชมก็คือเอ่อ
คุณพี่ อมรชัย นะครับเพราะก็เป็นหนึ่งคนที่ เอ่อคุณอมรชัย ครับ
จากกลาย รับเป็นนายทุนซื้อที่ ถือว่าเป็นนายทุนถือว่าเป็นนายทุนซื้อที่นะ
เสียเงินไปแล้วแต่ยังเห็นใจชาวบ้านพอมารู้ในภายหลังว่าชาวบ้านมาอยู่ในที่ที่แกเนี่ยรับซื้อเข้าไปแล้วไปโอน
โฉนดที่ดินจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วเนี่ย นะครับแต่ก็แทนที่จริงๆต้องเป็นตรงข้ามด้วยซ้ำอืม
นะครับเพื่อจะต้องมาฟ้องขับไล่คนที่อยู่เนี่ยท่านไม่ทำตรงผมก็ต้องถือว่าเป็นการชื่นชม
แต่ข้อเท็จจริงเบื้องหลังก่อนที่จะซื้อเนี่ยเขาไม่ทราบเลยว่าที่ดังกล่าวเนี่ยมีพี่น้องประชาชนอยู่ตรงนี้ด้วย
ดังนั้นนี่แหละครับมันเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่า ขออนุญาตให้เราได้ทำกันบ้านก่อน
นะครับวันนี้เนี่ยก่อนเข้ารายการมาผมก็ได้ไปตรวจสอบข้อกฎหมาย
นะครับก็ได้สั่งการตอนนี้จัดชุดแล้ว
เดี๋ยวรอวันนี้เอกสารที่เพิ่งยื่นวันนี้นะครับจะเร่งเข้าที่
กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วจะกลับมาคุยกันตรงนี้
แต่ในอีกทางหนึ่งเราก็ให้ยุติธรรมจังหวัดเนี่ย
คุยสิ คุณผู้ใหญ่บ้านท่านช่วยมาคุย นะครับถ้าอย่างไรแล้วเนี่ย อ่า
กลับสู่ฐานะเดิมได้ไหมเช่นเอาเงินคืนทุกอย่างโอนคืน
ทำให้มันเป็นไปตามครรลองที่ควรจะถูกต้อง หมายถึงทุกแปลงทุกหลังเลย
ก็เจตนาเดิมเนี่ยตั้งแต่ผู้ขายตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
เขาก็มีเจตนาที่จะจัดสรรปันส่วนที่ดินเนี่ยให้กับชาวบ้านอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับใครที่ไม่ได้ปฏิบัติตามท่านเอาข้อเท็จจริงมาคุยกัน
นะครับถ้าคุยกันในข้อกฎหมายอย่างที่ผมบอกไงในที่สุดเนี่ย
เราก็ต้องกลับไปดูที่มาของเรื่องด้วยด้วยซ้ำนะครับว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยชาวบ้านก็ต้องสอบ
ปากคำชาวบ้านแต่ละท่าน ผมก็ต้องถือว่าวันนี้ชาวบ้าน ครับ
เพิ่งจะรู้เองว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอก นะครับ ที่ผ่านมาค่ะ ถูกหลอก ถูกโกงแล้ว
นะครับเพราะว่าเพราะผมได้สอบถาม คุณยายคุณป้าบางท่านแล้ว
นะครับก็บอกว่าก็เนี่ยก็เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองเนี่ย
ที่ดินตัวเองกลายไปเป็น ถูกขายให้กับนายทุนไปเป็นที่เรียบร้อย
ก็เท่ากับว่าท่านเพิ่งทราบไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกว่า
มันผ่านมาตั้งแต่ปีหนึ่งสี่ มาจนถึงปัจจุบัน
ก็เพิ่งรู้นี่ครับ กฎหมายก็เขียนไว้ชัดนะถ้า อืม
รู้อายุความเริ่มนับ ถ้ายังไม่รู้ที่ผ่านมาอายุความก็ยังไม่นับนะฮะ
แสดงว่ามันมีช่องอยู่ เพียงแต่ว่าทางอดีตผู้ใหญ่บ้าน มันก็มีช่องให้เห็น
ซึ่งตอนนี้ผมตรวจสอบไปเนี่ยอายุแปดสิบกว่าแล้วใช่ไหม แปดสิบหกปี
สิบหกแล้ว มีรุ่นลูกอยู่มาถึงรุ่นหลานแล้วด้วยซ้ำ
ความจริงผมได้คุยกับทาง หลานชายหลานสาวของอดีตผู้ใหญ่บ้านนะ
นะก็บอกว่าเดี๋ยวจะคุยกันในรายการแต่ตอนนี้พยายามติดต่อโทรหาอยู่
ยังไงถ้าอยากพูดคุยอยากชี้แจงเหมือนที่ทางคุณกันบอก
ธนกิจบอกรับสายแล้วคุยกันนะฮะอีกสักครู่กลับมานะครับ

คือก่อนเข้ารายการเนี่ยผมโทรศัพท์ไปคุยกับคุณพิชยาพร
ใช่ไหมที่เป็นคนที่มาบอกเฮียวัญชัย

แล้วก็พี่ชายคุณพิชพรชื่อคุณพานบัญชรนะฮะ
ซึ่งเป็นทนายความให้กับทางคุณปู่ที่เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วย
ก็ตอนนี้ไม่รับสายโทรศัพท์ซะแล้ว

เขาก็ชี้แจงให้ผมฟังนะครับในเบื้องต้นบอกว่า
ความจริงแล้วคุณปู่ของเขาเนี่ยเขาไปถามแล้วคุณปู่ก็ยืนยันแล้วก็พาไปที่อำเภอเพื่อให้คุณปู่เนี่ยยืนยันกับทางอำเภอเป็นการลงบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้ว่า
ตั้งแต่อ้อนแต่ออก ที่ชาวโบ้งชาวบ้านเขามาอยู่กันเนี่ยตรงนี้คือที่ของคุณปู่แล้วปู่ก็ให้มาอยู่ไม่เคยบอกเลยนะ
ว่าจะซื้อว่าจะขาย ว่าจะโอนที่อะไรให้ก็ชวนกันมาอยู่ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำชุมชนผู้นำชาวบ้าน
ส่วนที่เหลือ เรื่อง เอกสารสิทธิ์ที่ดินใครครอบครองแบบไหนอะไรยังไงหรือในส่วนของคุณอมรชัยก็แล้วแต่
เขากำลังเตรียมการในการที่จะฟ้องร้องในส่วนของเขาอยู่เหมือนกัน
รวมทั้งคนที่ออกมากล่าวหาใส่ร้ายหรือจะหมิ่นประมาทอะไรด้วยคุณพิชยาพรและคุณพานบัญชรถ้าฟังอยู่อยากจะพูดอยากจะคุยอะไร
ณตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้
ท่านธนกฤษทางกระทรวงยุติธรรมก็บอกแล้วว่า
เออถ้าจะไกลเกลี่ยกันมันก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะ

มันยังคุยกันได้ใช่ไหมฮะในทางไกลเกลี่ย
คุยกันได้ครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
อย่างที่ผมเรียน นะครับว่าวันนี้เนี่ยครับ
ถ้าทุกคนหันหน้าเข้าคุยกันมันเป็นทางออกที่ดีที่สุด
การเจรจาตกลงนะครับถ้าสมมุติว่า
ใครที่เป็นผู้เสียหายอย่างไรอย่างชาวบ้านบางท่านเนี่ย
นะครับเขาก็เขาก็พร้อมที่อย่างสมมุติว่า
มีการซื้อขายที่ดินกันจริงเนี่ย
บางส่วนที่เขายังต้องชำระเงินตามนี้ตามนี้อยู่เนี่ยนะครับ
ก็อาจจะได้พูดคุยกันหรือทาง พี่ที่ เงินเอาไป
ก็เจรจาต่อรองกันว่าจะคืนกันอย่างไร อันนี้คุยกันอืม
ผมว่าเรื่องมันจะจบได้ง่ายนะครับ
จะไม่มีคนเสียหายไม่มีคนเดือดร้อนครับ
อย่างอย่างคุณป้าอรสา ค่ะ ที่เนี่ยถ้าถ้าในแปลงของคุณป้านะ

เราก็ผ่อนมาเดือนละหกพันค่ะผ่อนมาได้สักปีกว่าปี
รวมแล้วก็แปดหมื่นเก้าหมื่น ค่ะประมาณค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับเขาต่อว่าจะเอายังไง
หรือเขาบอกว่ายังไงฮะเขาจะโอนให้ไหม เอ่อ โอน
โอนให้ถ้าถ้าจ่ายถึงแสนห้า

เดิมที่เคยซื้อตั้งแต่สี่สิบห้าสิบปีก่อน
หรือว่าทางลูกหลานของเขาไหมฮะ เกี่ยวกับปัญหาทั้งหมดเนี่ย ก็ เราเขา
เขาคุยกับผมตลอดแหละก่อนเขาก็บอกว่าจะทำสัญญาให้
เดี๋ยวจะไปเอาไปกู้จากในทุนให้เอาเงินมาคืนผม
ผมก็เอาแล้วแต่ตามใจจริงครั้งแรกผมเอาแค่
ล้านกว่าบาท อ่าโอนคนละครึ่งเลย
คือการการโอนเนี่ยมันเป็นเขาเขาได้ประโยชน์คนเดียวอะ
ผมไม่ได้ประโยชน์ผมเสียประโยชน์ผมยังแบ่งครึ่งให้อะ
ให้เอาล้านหนึ่งก็ได้ล้านเด็ด ผมก็เอา
สุดท้ายก็ไม่ไม่ได้สุดท้ายก็เดี๋ยวทำสัญญาให้อีกเลย
อีกสามเดือน อืม เดี๋ยวจะเอาไปกู้ไว้เอามาคืน
ถ้ามาคืนไม่ได้ก็จะแบ่งแยกแบ่งแบ่งโฉนดให้
ตามราคาประเมินของที่ดินผมก็โอเคเอาตามนั้น
แล้วทนายพี่ชายเขาก็เป็นคนร่างสัญญาให้ทนายผมพิมพ์เองด้วยลายมือเขา
การซื้อขายครั้งแรกก็ พ่อเขาปู่เขาพ่อแม่ครอบครัวออกไปทั้งที่ดิน
ไปทั้งธนาคาร โดยที่ผมก็สั่งโทรสั่งให้ผู้จัดการ
คือสรุปแล้วเนี่ยเจรจากันแล้วตกลงกันไม่ได้
ทางฝั่งนั้นเขาบอกให้ไปฟ้องแพ่งเอา ความต้องการณขณะนี้ ครับให้ไปฟ้องเอา
มีสิทธิ์ในที่ดินของตัวเองค่ะเพราะว่าป้าก็
ซื้อแล้วซื้ออีกจ่ายแล้วจ่ายอีกไอ้รอบสุดท้ายเนี่ยมัน
มันหนักกว่ากว่ารอบแรกสองรอบแรกอะ
อันนี้คือกำลังจ่ายอยู่ต้องมาจ่ายเพิ่ม
ท่านอื่นอันนี้ก็เพิ่งรู้กันหมดเลยใช่ไหมฮะว่าตกลงเอานี่เราไม่มีสิทธิ์ในที่ดินแล้วเหรอ
ตอนนี้สิ่งที่อยากได้ที่สุดคืออะไรฮะสิ่งที่ต้องการที่สุด

กรรมสิทธิ์ที่ดินอยากให้ได้เป็นของตัวเอง
บ้านใส่แล้วไม่มีกรรมสิทธิ์อะไรเลย
จ่ายค่าน้ำค่าไฟอยู่นะแต่ไม่มีกรรมสิทธิ์เลยเนี่ย

คุณพี่เสื้อขาว
ค่ะก็อยากให้มันได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินของตัวเองเผื่อลูกหลานนะคะ อืม
ก็อยากได้ กรรมสิทธิ์เป็นของตัวเองค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะก็อยากได้เหมือนชาวบ้านคนอื่นเหมือนกันค่ะ
กลัวไหมกลัวกันไหมว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้แล้ว

กลัวนะคะ กลัว

เครียด นอนก็ไม่หลับ คิดอยู่
จะนอนอยู่ที่บ้านก็นั่งนั่งนอนมันก็คิดอยู่
คิดอยู่ในใจอยู่ตลอดว่า มันจะไปยังไงมายังไงเนอะ
ไปหากระทรวงไหนก็ทิ้งใส่ตรงโน้นทิ้งใส่ตรงนี้
รอบอยู่อย่างนั้นในเมืองอุบลน่ะ
เห็นบอกมีคนจะฆ่าตัวตายเลยเหรอ?
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่เราก็คิด
ชาวบ้าน หลังอื่นอะชาวบ้านคนอื่นมีไหม

เครียดนะบางคนเขาเครียดอยู่อยู่ไปก็ไม่ไม่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง
อยู่ไปเพื่ออะไรเขาก็ว่าอย่างนี้
ทุนก็มาขับไล่บางที่บางบางแปลงทุนก็มาขับไล่ไปแล้ว

เนี่ยค่ะ เอาเหรอ นี่แหละ

เป็นในทุนเจ้าของใหม่เหรอ

เจ้าของอดีตผู้ใหญ่บ้านฟ้องขับไล่เอาทำไมล่ะฮะ

คือว่าเราอยู่ที่ดินไม่ว่าเป็นของเขาอะ
เขาก็เลยขับไล่เขาจะไล่ออกเขาจะเอาที่ไปขายอีกที่หนึ่งเนี่ย

เป็นเหตุอะไรเขาถึงไล่ออก เพราะอะไร

ถึงฟ้องไม่เลือกเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เขาขับไล่เรื่องที่ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน

แต่เขาจะเป็นสมัยที่สามมาแล้วรุ่นลูกเขานี่
เขาจะเป็นอีกสมัยที่สี่ชาวบ้านไม่เลือก
มันมีปัญหาเรื่องอื่นกันไม่เจอที่ดินเลย

ท่านศรีจันทร์ถ้าอยากจะพูดอะไรต้องชี้แจงกันนะฮะ

จะถูกฟ้องถูกฟ้องหมินประมาทอะไรหรือเปล่าเนี่ย เออ

ถ้าใครขึ้นมากรุงเทพวันนี้มากระทรวงยุติธรรมใช่ไหม ใช่
จะฟ้องขับไล่ออกจากที่อย่างเงี้เหรอ ใช่ อ่า

เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ชาวบ้าน

ชาวบ้านผมช่วย
กระทรวงยุติธรรมท่านเลขากระทรวงยุติธรรมนะครับ
พี่ธนกิจท่านสมศักดิ์เทพสุทิน

ที่จะทำอะไรกับเขาก็ได้แล้วนะครับ

ทำอย่างที่ท่านเลขาเปิดว่า

ผมว่ามันก็จบไปได้ด้วยความไม่ยากเย็น

แบบว่าทุกอย่างเอากำปั้นทุบดิน

ก็สุดทางคือตอนนี้นะครับนะ
ผมประสานไปที่ท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์นะครับ
เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
นะท่านมทสองเดี๋ยวผมจะให้ชาวบ้านนะท่านจะลุยกำปั้นทุบดิน นะ อ่า
เดี๋ยวจะให้เอาหนังสือไปยื่นนะครับสอบเรื่องจริยธรรมของท่านด้วย
ว่าท่านสมควรไหมที่จะทำแบบนี้ ครับ
ก็ให้ท่านเลือกเอามันมีวิธีการที่จะเดินด้วย
ทางเดินที่ออมชอมได้ กับทางเดินที่จะกำปั้นทุบดิน
สุดลิ่มทิ่มประตูได้ ท่านเลือกเอาเป็นปัญญาชน
ผมคิดว่าท่านตัดสินใจได้ครับ
คือทุกผู้ชมถามมาว่าเอ๊ะแล้วชาวบ้านเนี่ยไปได้จ่ายเงินเจ้าของที่เขาหรือเปล่า

เขาชักชวนมาอยู่ในที่จะได้รวมกันเป็นกลุ่มเป็นชุมชน
จะได้ตั้งเป็นหมู่บ้าน ก็ ให้ที่อยู่เนี่ยบอกให้คนละไร่ ค่ะ
สองไร่ไร่หนึ่งคิดแค่สองร้อยสามร้อย สามร้อยนี่แหละค่ะ
ก็ไม่ได้จ่ายอะไรอีกเพราะว่าเขาคิดเขาเอาแค่นั้น เขาเอาแค่นั้น
เขาบอกว่าเขาเอาแค่นั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะโอนให้ฉนงโฉนดที่ดิน
เดี๋ยวเขาจัดการโอนกรรมสิทธิ์ให้ แต่เวลามันก็ล่วงเลยผ่านมาค่ะใช่
แล้วมันก็เนี่ยแหละเป็นเหตุถึงปัจจุบัน ถ้าคุยกัน คือคือคืออย่างน้อย
ไม่รู้เรื่องทำยังไงฮะเนี่ย เพราะว่ามีการชำระเงินไว้ให้ก่อนหน้า
แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องก็ต้องให้ทาง ดีเอสไอเขาสอบสวนด้วยนะครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยคือตั้งเลขสืบสวนนี่แหละต้องถามว่าถ้าเกิด
มีการซื้อขายอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าได้ไปครอบครอง
ฟรีๆ นะครับอันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่ว่าอย่างไรก็ตาม อืม
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เสนอทางออกที่ดีให้ ก็คือเปิดโต๊ะเจรจา ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีการฟ้องร้อง ทางชาวบ้านก็ยังไม่ต้องกังวลใจนะ
ครับ ก็เดี๋ยวให้ทางกองทุนยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
เข้ามาช่วยเหลือดูแลเรื่องเกี่ยวกับคดีความแล้วก็เรื่องทนายความด้วย
อันนี้ก็เป็นนโยบายหลักท่านสมศักดิ์อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลนะครับ
ยังไม่ต้องรีบออกไปนอนอยู่ริมถนนนะครับ ให้อยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านไปก่อน
อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเราจะ เราจะเราจะสู้ให้เพราะฉะนั้นนี่แหละ
ถึงเป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเรียนให้เข้าใจว่ากระบวนการยุติธรรม
นะครับ พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะรวยหรือจนเข้าถึงได้อยู่แล้ว
วางเอาไว้ว่าคุณเดือดร้อนคุณเข้ามานะครับ
เราจะช่วยดูแลคุณ

กับเจ้าของที่ณปัจจุบันทุกคนกับชาวบ้านที่อยู่ในที่ดิน

โดยเฉพาะเจ้าของที่ดั้งเดิม ครับ
เดี๋ยวกระทรวงยุทธรรมจะย้อนไปนู่นเลย
ทางกระทรวงมหาดไทยทางที่ดินก็จะช่วยด้วย
ย้อนไปดูต้นทางสี่สิบห้าสิบปีก่อนเลยว่าตกลงแล้วที่เนี่ย
มันเป็นที่แบบไหนและใครควรเป็นเจ้าของ
ก็ดูทุกมิติแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
อยากให้ วันนี้ได้นอนหลับนอนหลับสบายใจก่อนนะครับ

ฝากฝากให้สำหรับท่านที่มีเป็นผู้พิพาทกับทางชาวบ้านด้วย
ก็ขอให้นอนหลับนะครับคืนนี้นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยนะ
ก็ท่านก็คิดดีว่าจะเดินทางไหนนะครับว่าท่านก็รอจะรับเอกสารอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า
วันนี้ยังไงกลับบ้านไปนอนหลับ แต่เขาก็จะสู้เต็มที่เหมือนกันนะ
เขาบอกเขาจะสู้เต็มที่เหมือนกันไม่เป็นไรทางนี้เขาบอกเดี๋ยวจะสู้เต็มที่ให้เหมือนกัน
ยายเป็นห่วงยังไม่ต้องไปเช่าเต็นท์นะยายนะ ยังไม่ต้องไปเช่าเต็นท์นอนที่บ้านก่อน ถ้ารัฐมนตรีรับปากแล้วสบายใจ นอนร้อง
นอนหลังเดิมไปก่อนจ่ายค่าน้ำค่าไฟปกติก่อน ครับ เขาก็จะสู้เต็มที่เหมือนกันเขาว่า เดี๋ยวสู้ไปด้วย
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง